ร้อยรวมความภักดีจากใจไทยรัฐ สู่หนังสือพิมพ์บันทึกประวัติศาสตร์ฉบับพิเศษ
เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล ในรูปแบบแสงสีเสียงและสื่อประสมทั้งฉบับ
กับการผนึกกำลังสามสื่อในเครือไทยรัฐ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวี ไทยรัฐออนไลน์ มารวมอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
ในใจของพวกเรานั้นก็คงจะเหมือนพี่น้องชาวไทยทั้งหลายเต็มไปด้วยความทุกโศกอย่างยิ่ง
นะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่เราต้องทำหน้าที่
ในช่วงแรกๆของการที่พระองค์ท่านสวรรคตเนี่ยเราต้องทำหน้าที่บอกกล่าวต้องสรุปเหตุการณ์ต่างๆต่อประชาชนเนี่ยเราก็ฝืนนะครับความรู้สึกต่างๆของพวกเราไว้แล้วก็นำเสนอข่าวกันไปจนกระทั่งได้ระยะเวลาหนึ่งเราเริ่มที่จะคลายความทุกข์ความโศกเริ่มจะตั้งสติอะไรกันขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราก็มาคิดกันว่าเราจะทำอะไรถวายพระองค์
ท่านกันดีนะครับ ทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้
ต่าง ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการบันทึกประวัติศาสตร์
อันสำคัญครั้งนี้กำหนดแนวทางของการทำงานชิ้นนี้
ว่าเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ร้อยวันแห่งความอาลัยในหลวงภูมิพล
นอกจากในกองบรรณาธิการแล้วเนี่ยครับ
ยังได้รับความร่วมมือจาก บรรดาสื่อในเครือ
ทั้งไทยรัฐออนไลน์ ทั้งไทยรัฐทีวี
ก็มีผู้แทนมา ร่วมให้คำแนะนำปรึกษาหารือ

เราจะทำทุกอย่างตามที่เราถนัด
เป็นผู้แบบบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญของประเทศในแต่ละช่วงเวลา
หนังสือพิมพ์ก็ถนัดเล่าเรื่องผ่านภาพและตัวอักษรตามภาษาเขียน
ออนไลน์กับทีวีก็ถนัดการเล่าเรื่องด้วยภาพด้วยวิดีโอ
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ให้คอนเทนต์ทั้งหมด
เนื้อหาทั้งหมดที่เราต้องการจะถ่ายทอดหรือต้องการจะเล่า
มันถูกรวมเอาไว้อยู่ในที่เดียวกัน
ก็เลยออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีแอปพลิเคชันใช้ร่วมกัน
มากกว่าภาพถ่ายและภาษาที่เรียงร้อยอย่างสวยงาม
ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนี้
คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับแสงสีเสียงเสมือนจริง
ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือว่าเอาโลกเสมือนเนี่ยมาไว้ในโลกของความเป็นจริงนะครับ
รูปแบบที่ที่ที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้เป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ
แล้วก็ทำเป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็มาถ่าย
ใช้กล้องจากอุปกรณ์พวกนั้นถ่ายไปที่ รูปภาพที่อยู่บนสิ่งพิมพ์
เสร็จแล้วเนี่ยบนจอของเราเราก็จะเห็นทั้งโลกความจริงก็คือสิ่งพิมพ์แผ่นนั้น
กับโลกเสมือนก็คืออาจจะเป็นรูปสามมิติ
หรือว่าเป็นวิดีโอหรืออะไรต่างๆ เล่นขึ้นมาได้นะครับ
งานแรกเลยก็ว่าได้ที่ไทยรัฐได้ใช้สื่อทั้งสาม แขนง
ผสมผสานรวมกันทำผลงานออกมาในงานนี้
เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังสือพิมพ์แต่มันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์
ถวายงานอีกครั้งหนึ่งทำผลงานชิ้นนี้ออกมา
เพื่อเทิดทูนเทิดพระเกียรติให้สมศักดิ์ศรี
บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทยรัฐ
แต่ต้องบอกว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับหนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
และแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์
เกิดขึ้นจากการหลอมรวมใจแห่งความภักดีของพวกเราชาวไทยรัฐ
ด้วยการผสานความชำนาญจากทั้งสามสื่อ
ในการร่วมบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนี้
เพื่อให้ประสบกรณิกรชาวไทยได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช มิรู้ลืม